คุณผู้ชมครับตามความคืบหน้าตรงนี้กันหน่อยนะครับคดีฆ่ายกครัวที่ต้องบอกว่าทั้งโหดเยี่ยมแล้วก็เศร้าสลดเหลือเกิน
ดูเหตุการณ์ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ ผู้ที่เป็นแม่ ของลูกที่ถูกยิงเสียชีวิตไปสองศพโดยฝีมือของอดีตสามี ค่ะ
แล้วก็ เธอก็เป็นลูกสาวด้วยเพราะว่าแม่ของเธอที่เป็นแม่ยายของมือยิงก็ถูกยิงตาย ป้าของเธอด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ
ส่วนตัวคนก่อเหตุก็อย่างที่ทราบยิงตัวตายไปแล้ว วันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณอยู่สองจุดด้วยกันนะฮะดูจุดแรกก่อนนะครับนี่ฮะทางชมพู่นะครับ
ชมพู่ที่เป็น แม่แล้วก็ลูกสาวของผู้สูญเสียเนี่ยนะครับ
จุดแรกเนี่ยนิมนต์พระจากวัดหลักสี่นะครับไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของแม่ของเธอนะครับ
ก็คือนางโสภาจันโสดาอายุห้าสิบหกปี ที่ตลาดนัดในซอยแจ้งวัฒนะซอยหกนะครับ
จุดที่กำลังนั่งขายลอตเตอรี่อยู่ค่ะแล้วคนก่อเหตุก็คือในโบ้เนี่ย
ก็มายิงนะครับ ก็นำอาหารกับหุ่นดินน้ำมันเนี่ยไปวางไว้นะครับ
เพื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ จากนั้นชมพู่ก็ไปจุดที่สองนะครับ
คือในโบ้เนี่ยหลังจากก่อเหตุยิงแม่ยายตรงจุดนี้แล้วนะครับ
ก็มาที่คอนโดของอดีตภรรยาแล้วก็ไปยิงลูกของเขาเป็นลูกติดกับสามีเก่าสองคน
ค่ะนะฮะแล้วก็ป้าด้วยนะฮะของอดีตภรรยานะครับ
นี่เป็นจุดที่สองนะครับที่คอนโดนะฮะ ลูกชายสองคนคือเจ็ดขวบกับเก้าขวบนะครับ
ของชมพู่นี่ตอนที่ในโบ้ขึ้นมาเนี่ยบอกจะมาเอาถังแก๊ส
เป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างนะฮะในโบ้ขึ้นไปก็ไปยิงเขาเลยบนชั้นชั้นเจ็ดใช่ไหม
ชั้นเก้าค่ะ อ่าชั้นเก้านี่นะฮะ นั่นเป็นภาพวงจรปิดตอนเกิดเหตุนะครับ
วันนี้ชมพู่ก็มาทำพิธีเชิญดูวิญญาณนะครับ แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับ
คือพอเข้าไปในห้องในคอนโดเนี่ย ตอนนั้นก็มีป้ากับลูกชายสองคนของเธออยู่
นี่ฮะยังมีร่องรอยผ้าปูที่นอนคราบเลือดต่างนะครับ
ป้านี่เสียชีวิตในห้องน้ำนะฮะ ชมพู่เองก็พอไปเห็น
เสื้อผ้าข้าวของเครื่องใช้ของลูกชายทั้งสองคน อืม
อายุเจ็ดขวบกับเก้าขวบนี่ขวดนมนะฮะ เธอก็ ร้องไห้นะครับ
ในพิธีก็นำหุ่นดินน้ำมันนะฮะที่ปั้นเป็นรูปคนเนี่ย
เอามาเป็นตัวแทนในการทำพิธีเชิญดวงวิญญาณนะครับ ชมพู่เองก็เรียกแม่เรียกป้า
เรียกลูกทั้งสองคน ด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือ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
ห้องนี้สามคนนะครับเลยมีหุ่นดินน้ำมันเนี่ยปั้นมาสามตัว
ใช่ค่ะ ส่วนที่ตลาดเนี่ยคือแม่ของเธอนะครับ
ลูกก็คืออังเปล่ากับปกป้องนะครับ
ชมพู่ได้ถือหุ่นปั้นดินน้ำมันซึ่งเป็นตัวแทนของแม่ป้า
แล้วก็ลูกทั้งสองคนนะครับออกมาจากห้อง
เพื่อจะนำทางไปฟังพระสวดที่วัดนะครับ
หลังจากทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเสร็จนะครับ
วัดที่ตั้งบำเพ็ญกุศลศพนะครับศาลาหกวัดเกาะสุวรรณาราม
วันนี้ก็มีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
ของผู้เสียชีวิตทั้งสี่นะครับ
คุณปวีนาหงษกุลประธานมูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรี
เรื่องการจัดการงานศพให้กับลูกป้าแล้วก็แม่ของเธอเนี่ยคุณ
ก็มาเป็นประธานในพิธี มีครอบครัว มีคนที่ ทราบข่าวก็มาแสดงความอาลัยกัน
ชมพู่ก็นั่งกอดตุ๊กตาตัวโปรดสองตัว ของลูกทั้งสองคน ของลูกอะค่ะ
กอดเอาไว้แน่นเลยนะฮะเพื่อเป็นการ นึกถึงลูกที่เสียชีวิตไป
พรุ่งนี้จะมีพิธีชาปนกิจเลยนะฮะทั้งสี่ศพนะครับ ในเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ
ส่วน คนก่อเหตุคือในโบ้หลังจากก่อเหตุแล้วก็ไปยิงตัวตายนะครับ
ครอบครัวทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่สาราหน้าคอนโดจุดเกิดเหตุ
หลังจากเขาก่อเหตุแล้วไปยิงตัวตายตรงนั้นเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานนี้
วันนี้ครอบครัวของในโบ้รับศพ มาตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพที่ศาลากลางของชุมชนก้าวหน้า
ในซอยแจ้งวัฒนาหกนะฮะ ซึ่งก็รับมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ
วันนี้ก็เป็นการสวดคืนที่สองนะครับ ความคืบหน้าทางคดี
เนี่ยพันตำรวจ เอกมารุธสุดหนองบัวภูมิกับการสอนอทุ่งสองห้องนะครับ
เพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องของมูลเหตุต่าง
จากการตรวจสอบปืนที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุนะครับ
เป็นปืนไทยประดิษฐ์แบบหักลำขนาดจุดสามแปด
ตอนนี้กำลังตรวจเรื่องของที่มาของปืน

การสอบปากคำพยานแวดล้อมสอบไปแล้วสี่ปาก
รออีกสี่ปากจะมาให้ปากคำเพิ่มเติมวันพรุ่งนี้
มูลเหตุจูงใจของการก่อเหตุของตัวในโบ้นะฮะ

เบื้องต้นคาดว่ามาจากเรื่องปัญหาหนี้สินและการหึงหวง
นี่ตอนยิงบนคอนโดเสร็จนะฮะ เดินกลางมือออกมา อืมใช่ค่ะ
ออกไปเนี่ยแล้วก็ไปที่สารา
หน้าคอนโดแล้วก็ไปยิงตัวตาย
ส่วนทางคดีเนี่ย
วันนี้ชมพู่ไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมนะครับ
เป็นอดีตภรรยาของคนก่อเหตุ ค่ะ
แผนผังความสัมพันธ์ต่างมันก็ค่อนข้างจะยุ่งเหยิงหน่อยนะ นะ อืมใช่ค่ะ
วันนี้คุณปวีนานะครับก็พาชมพู่
คดีฆาตกรรมแล้วก็คดีบุกรุกห้องพักในคอนโด
ภูมิกับการสอนอทุ่งสองห้องบอกว่าเบื้องต้น กำลังรวบรวมหลักฐานเพิ่มเติมเกี่ยวกับมูลเหตุจูงใจนะครับอย่างที่บอกไปนะฮะ
อันนี้คือการยิงกันตายนะครับ ส่วนการบุกรุกกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมอยู่
ชมพู่ยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาครอบครัวไม่เกี่ยวกับเรื่องหนี้สิน แล้วตัวเธอไม่มีหนี้สินนอกระบบด้วย
นี่ภาพของทั้งสองคนนะชมพู่แล้วก็ในโบ้ตอนที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับ ก่อนที่จะเลิกลากันไปเมื่อสองเดือนก่อน
ชมพู่บอกว่าที่มีข่าวว่าเธอเนี่ยไปก่อหนี้นอกระบบแล้วก็มีหนี้แชร์ต่างๆเป็นจำนวนมากจนมีเจ้าหนี้มาขู่ทวงเงินตลอดเวลายืนยันว่าเธอไม่เคยหอบเงินหนีตามที่ถูกกล่าวหา
สาเหตุที่ลูกแชร์คนอื่นติดต่อเธอไม่ได้ เพราะเธอมีปัญหาครอบครัว อีกทั้งการเล่นแชร์ก็เล่นกับคนในซอยเป็นแชร์วงเดียวไม่มีเท้าแชร์
กติกาการเล่นก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรเงินต้นวงละสองหมื่นยอดส่งมือละมือละหนึ่งพัน
จำนวนสิบห้าวันเพราะฉะนั้นไม่ใช่ปัญหาหลักที่ว่า
โอ้โหเป็นปัญหาหนี้สินใหญ่โต แล้วในโบ้ หรือว่าใครก็แล้วแต่เนี่ย
มาบีบมาคันกันจนแบบต้องมีการยิงกันตาย
ปมเหตุที่เกิดขึ้นเธอเชื่อว่าเป็นเรื่องหึงหวง ที่เธอเนี่ยเลิกกับในโบ้
อันนี้ตามที่ชมพู่เขาบอกนะ ชมพู่บอกว่าโบ้เนี่ยเป็นคนชอบใช้ความรุนแรง
แล้วไม่รักลูกของเธอด้วยเธอมีลูกติดกับสามีเก่าเนี่ยห้าคน
ค่ะนะฮะคนหนึ่งสามคนอีกคนนึงมีลูกสองคนนะครับ
แล้วเวลาที่ในโบ้เนี่ยเสพยาเสพติดชอบมาทุบตีลูกเธอ
เคยใช้มือเนี่ยบีบคอลูกคนเล็กของเธอ หาว่าลูกคนเล็กของเธอเนี่ยหน้าเหมือนพ่อ
หน้าเหมือนสามีเก่าของเธอก็เลยไม่รัก ที่สำคัญโบ้เคยขู่ว่าจะฆ่าเธอให้ตาย
ไม่ให้พาลูกชายเนี่ยไปเยี่ยมสามีเก่าที่อยู่ในเรือนจำด้วย
เรื่องที่เกิดขึ้นเชื่อว่า สามีเก่าเธอที่อยู่ในเรือนจำคงรู้เรื่องแล้ว
และคงเสียใจมากเพราะลูกเนี่ยเสียชีวิตสองคนแล้วเขารักลูกของเขามาก
ยืนยันว่าเธอไม่มีการคบซ้อนจนเป็นสาเหตุให้ขอเลิกกับในโบ้
เพราะว่าเธอเนี่ยเลิกกับในโบ้ไปสองเดือนกว่าแล้วเธอถึงมาเจอคนใหม่
ในฐานะ ลูกผู้หญิงด้วยกันใครที่ต่อว่าเธอแบบนี้เนี่ยเธอบอกอยากจะให้เข้าใจกันหน่อย
ไม่ค่ะเราหย่ากันแล้ว เราหย่ากันก่อนค่ะ
เพราะจริงๆอะ จะถามว่าเรามีหรือไม่มีคนอื่นใจหนูตั้งใจจะเลิกกับเขามานานแล้วค่ะ
เพราะว่าเขาไม่เคยช่วยอะไรหนูเลย แล้วคำพูดของเขาคือลูกมึงลูกกู
บางอย่างหนูอยากจะให้พวกพี่แบบว่าเข้าใจผู้หญิงคนนึงที่อยู่กับ
ไม่มีใครอยากเริ่มต้นไปเรื่อยค่ะหนูก็ไม่อยากจะมีคนอื่นไปเรื่อย
ถ้าคนที่เราอยู่ด้วยเขาดีเขารักลูกเรารักครอบครัวเรา
เราอายุขนาดนี้แล้วนะคะพี่จะสี่สิบแล้ว
หนูก็อยากให้แบบว่าคนที่เขาอยู่กับหนูเขารักลูกหนู
ท่านผู้ชมครับ ดูแผนผังความสัมพันธ์ต่างๆหน่อยก็แล้วกัน
เพราะชมพู่เขาบอกว่าโบ้ไม่รักลูกเธอใช่ไหม
ชมพู่เนี่ยก้าวที่พูดถึงเนี่ยคือสามีเก่ามีลูกกันสองคน
คือน้องที่ถูกยิงเสียชีวิตโดยในโบ้
ก่อนหน้านี้เนี่ยโบ้เขาเคยมีภรรยาก็คือหมวยใช่ไหมนี่นะฮะ
แล้วก็มีลูกกันสองคนความจริงแล้วโดยศักดิ์เนี่ยเขาก็คือเครือญาติกัน
เพราะก้าวเนี่ยคือน้าชายของหมวย หมวยบอกว่าพอก้าวเนี่ยเขาไปติดคุก เมื่อสิบปีก่อน
กลายเป็นว่าชมพู่ที่เป็นเมียของน้าเธอเนี่ย
ก็เลยไปกิ๊กกักกับในโบ้สามีของเธอ แล้วก็เลยโบ้ก็เลยต้องไปหย่ากับหมวย
ก็เลยยอมหย่าให้แล้วโบ้ก็เลยมาจดทะเบียนกับชมพู่
ชมพู่เนี่ยเขามีลูกกับก้าวสองคนตอนนี้ก้าวอยู่ในเรือนจำนะฮะ
แต่ไม่ได้จดทะเบียนกันนะครับ
ก่อนหน้านี้ชมพู่ก็เคยมีสามีมีลูกติดอยู่สามคน สามีคนแรก
นี่นะฮะ ทีนี้เนี่ยคบหากันอยู่หกปี
ขอเลิกมาสองเดือนก่อนโดยชมพู่บอกว่าทนไม่ไหว
ทนพฤติกรรมการใช้ความรุนแรงใช้ยาเสพติดไม่รักลูกของเธอทำร้ายลูกเธอไม่ไหว
ขอเลิกกับโบ้ไปสองเดือนกว่าโบ้ก็ตามตื้อตลอด
ถึงขั้นเคยขู่ฆ่าเคยเอาปืนมาขู่พาเธอเนี่ย
ขึ้นรถขึ้นห้องขึ้นคอนโดอะไรก็ว่ากันไป
แล้วก็ไม่คิดว่าเขาจะทำจริงเมื่อวันก่อนนะฮะ
ตอนที่เธอไม่อยู่ที่คอนโดที่ห้องก็ไปยิงแม่เธอที่ตลาดขายลอตเตอรี่อยู่
แล้วก็มาที่คอนโดของเธอบอกรอปภที่คอนโดว่าจะมาเอาถังแก๊ส
พอขึ้นไปแล้วก็ไปยิงป้าเธอกับยิงลูกเธอสองคน
ค่ะ นี่ท่านผู้ชมครับมันมีภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่ชมพู่เนี่ยทะเลาะกับลูกสาวของโบ้นะฮะ
ชมพู่บอกกับทีมข่าวของเรานะครับนี่ตรงนี้นะฮะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้ลูกสาวของโบ้เนี่ยบอก
พ่อเธอตายไปแล้วใช่ไหม แล้วชมพู่เนี่ยเลิกกับพ่อเธอไปแล้วเนี่ย
มาบุกมางัดห้องที่คอนโดพ่อเธอทำไม
ชมพู่บอกก็มันมีกุญแจจักรยานยนต์อยู่ในนั้น
ไม่มีกุญแจห้องแล้วก็ต้องงัดเข้าไปแล้วความจริงเป็นห้องที่โบ้เนี่ย
เคยซื้อให้เธอนี่นะฮะชมพู่บอกว่า
ก็ลูกสาวในโบ้ตอนนั้นมาด่าเธอก่อนเธอก็ต้องโต้กลับ
นี่นะฮะรจนานะครับลูกสาวของโบ้นะฮะ

ชมพู่นี่เดินเดินออกมาจากคอนโด
เธอบอกตอนนั้นเนี่ยซื้อด้วยกันสองคน
แต่เธอให้เป็นชื่อของโบ้แล้วทำไมเธอถึงไม่มีสิทธิ
จะเข้าไปในห้องที่สำคัญตอนที่คบหากับโบ้
ช่วงแรกโบ้ไม่มีทรัพย์สินอะไรเลยตอนที่มาคบหากับเธอ
มาทำมาหากินเนี่ยเธอก็ช่วยหาเงินซื้อบ้าน
ซื้อรถทรัพย์สินร่วมกันซื้อมีคอนโดหนึ่งห้อง
ซึ่งได้มาจากเงินประกันโควิดเอามาซื้อ
นี่มีรถยนต์หนึ่งคันแล้วก็จักรยานยนต์อีกสี่คัน
คอนโดเนี่ยให้เป็นชื่อของโบ้เพราะเห็นว่าอายุเยอะแล้ว
แก่ไปเนี่ยเดี๋ยวชีวิตไม่เหลือใครอย่างน้อยยังมีคอนโดอยู่
แต่ซื้อด้วยกันจักรยานยนต์สี่คันสองคันเป็นชื่อของเธอ
ดังนั้นวันที่บุกไปคอนโดเนี่ยเธอต้องการเอากุญแจจักรยานยนต์สองคันที่เป็นชื่อของเธอ
ไม่ได้มีเจตนาจะไปเอาทรัพย์สินอะไรอย่างอื่นของโบ้
ส่วนกระแสข่าวที่บอกเธอไปเปิดรับบริจาค
ขอยืนยันว่าไม่จริง เพราะหลังจากที่ลูกของเธอแม่ของเธอป้าของเธอถูกในโบ้ยิงตายเนี่ย
เธอไม่มีเงินไม่มีทองเธอติดต่อไปขอความช่วยเหลือที่มูลนิธิปวีนา
ให้ช่วยเรื่องงานศพแล้วก็นำศพออกจากนิติเวศ
เพราะเงินที่เธอมีอยู่ติดตัวเนี่ยเธอเพิ่งจ่ายค่าเทอมให้กับลูกชายทั้งสองคนที่เสียชีวิตไป
เธอจึงไม่มีเงินใช้จ่าย เพราะว่าสี่ศพเนี่ย
ต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่าห้าถึงหกหมื่นบาทชมพู่บอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจย่ำแย่มาก
ทำใจไม่ได้ต้องสูญเสียลูกชายถึงสองคน
พร้อมกันไหนจะแม่เธออีกไหนจะป้าเธออีก
คือหนูก็บอกลูกไว้ถ้าแม่ทนอยู่ได้ ก็อยู่ ถ้าทนไม่ได้ก็
ก็พวกหนูก็ต้องอยู่ให้ได้ เพราะว่าสองคนนี้หนู
คือสี่คนนี้เป็นคนที่หนูรักที่สุดอะพี่เอาง่ายลูกอยู่กับหนูตลอดทุก
พี่ไปถามคนที่อยู่รอบนอกไม่ต้องถามคนในหมู่ที่เป็นเมียเก่า
ซึ่งตรงนั้นพี่ก็รู้อยู่แล้วเขาไม่ชอบเราอยู่แล้ว

ดูแลลูกยังไงหนูหาเลี้ยงลูกเองคนเดียว
ท่านผู้ชมครับ เราก็ได้คุยกับ รจนานะฮะลูกสาวของโบ้
ค่ะที่ไปเจอกับชมพู่ที่หน้าคอนโด
เมื่อวานเธอก็ออกมาบอกเรื่องที่ชมพู่เนี่ยบุกเข้าคอนโดพ่อเธอ
ภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม
โดเนี่ยเดี๋ยวเอามาให้ดูคู่กันหน่อยนี่ตรงนี้นะฮะนี่คือรจนานะครับท่านผู้ชมครับ
เธอบอกว่าอย่างนี้ฮะ เธอบอกว่าพอได้ฟังคำสัมภาษณ์ของชมพู่แล้วเนี่ยนะ
รับตามตรงว่ามันมีบางอย่างที่คาใจและขัดใจ
เพราะชมพู่เนี่ยพูดถึงแต่เรื่องในอดีตของพ่อเธอ
ยอมรับว่าพ่อเธอเมื่อสิบปีก่อนเนี่ย
เคยถูกจับดำเนินคดีข้อหายาเสพติดติดคุกไปสามปี
หลังจากพ่อพ้นโทษออกมา พ่อไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลย
กลับกันชมพู่อะกับอดีตสามีของชมพู่คือก้าว
ซึ่งก้าวนี่มีศักดิ์เป็นตาของเธอเนี่ยนะ
นั่นแหละที่ครอบครองยาเสพติดทำให้ก้าวต้องติดคุกโทษจำคุกนานยี่สิบห้าปี
แล้วนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นทำให้ชมพู่เนี่ย

อันนี้ทางรจนาเขาเขาพูดนะทำให้ชมพู่เนี่ยหันมาให้ท่าพ่อเธอ
พ่อเธอต้องเลิกกับแม่เธอ
ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ทั้งหมดอยู่ในบ้านรั้วเดียวกัน
เธอไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าชมพู่เนี่ยจะกล้าทำถึงขั้นนี้
ขอดูแผนผังอีกทีนี่เห็นไหม

น้าชายของหมวยเนี่ยก็มีศักดิ์เป็นตา

เธอบอกพอพอก้าวเนี่ยถูกจำคุกคดียาเสพติด

ชมพู่เนี่ยหันมาทางโบ้ที่เป็นพ่อเธอทันที
ทั้งที่ถ้าตามศักดิ์นี่คือเครือญาติบ้านอยู่ในรั้วเดียวกัน
ชมพู่นี่เข้ามาในฐานะสะพ้ายของบ้านนะใช่ไหมเป็นเมียของก้าว
โบ้เข้ามาในฐานะเขยของบ้านนะเป็นสามีของหมวย
แล้วอยู่ดีเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
รจนาบอกว่าเนี่ยอยู่ดีเนี่ยมายุ่งเกี่ยวกับพ่อเธอ
แล้วพ่อเธอเลิกกับแม่เธอเลยเราได้ข้อมูลจากลูกสาวของโบ้ด้วยนะครับว่า
ชมพู่เคยมีสามีมาสี่คน คนแรกคบหากันเมื่อปีสองห้า
ซึ่งมีลูกด้วยกันสามคนนะครับนี่นะฮะอันนี้ตามข้อมูลของรจนานะ ค่ะ
แล้วก็เลิกกันแล้วมาคบกับก้าวเมื่อปี๕๕มีลูกด้วยกันสองคน
ก็คือสองคนที่ในโบ้ยิงเสียชีวิต พอก้าวติดคุก
คดียาเสพติดโทษจำคุกนานยี่สิบห้าปีแต่ติดจริงได้เพียง สิบวันเท่านั้นเอง
ชมพู่ก็เลยหันมาหาโบ้เลยอันนี้รจนาบอกนะฮะเข้าไปแค่สิบวัน
ชมพู่หันมาหาหาพ่อเธอเลยนะครับจนพ่อเธอเนี่ยมาขอหย่ากับแม่
ทั้งที่อยู่กินกับแม่มายี่สิบสี่ปีแล้วพ่อก็ย้ายออกจากบ้าน
ไปอยู่กินกับชมพู่ไปจดทะเบียนสมรสกับชมพู่เมื่อปีหกสิบ
จนปีนี้นี่แหละหกหกชมพู่เนี่ยไปเจอผู้ชายคนใหม่ เป็นคนชนบุรี
เลยมาขอหย่ากับพ่อเธอ นั่นแหละแล้วมันก็มีเรื่องเกิดขึ้น ก็คือโบ้นี่แหละค่ะ
วันนี้ครอบครัวเธอก็เลยเข้าไปแจ้งข่าวการสูญเสียให้กับ ก้าว
ที่มีศักดิ์เป็นตาของเธอให้ฟังในคุก พอบอกไปรจนาบอกโอ้โห
ตาก้าวนี่ตกใจเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ลูกสาวของโบ้นะฮะยังตั้งข้อสงสัยว่าที่ชมพู่บอกว่าจดทะเบียนหย่ากับพ่อเธอแล้วเนี่ย
แต่ทำไมเมื่อวานนี้ถึงขึ้นไปถึงห้องพักของพ่อเธอ
แล้วอ้างกับรอปภว่ายังมีทะเบียนสมรสกันอยู่
มันดูขัดแย้งมากกับสิ่งที่พูดออกมาเธออยากฝากไปถึงชมพู่
แม่ฝากยังไงลองฟังกันแล้วกันนะฮะ
เขาไม่ชอบเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะอะไรแบบไม่อยากยุ่งไม่เกี่ยวข้องอะไรพวกนี้เลย
แต่เขาเนี่ยตัวดีเลยเรื่องเกี่ยวยาเสพติดเพราะเขามีเรื่องเกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับแฟนเก่าเนี่ย
แฟนเก่าเขาก็คือเป็นตั๊กเก้าเนี่ยด้วยกันมาก่อนที่โดนจับเรื่องยาด้วยกัน
ที่เขาบอกว่าหย่าหย่ากันแล้วแล้วตอนที่จะขึ้นตึกไปไปข่มขู่ยามบอกกูมีใบจดทะเบียนสมรสนู่นนี่นั่นกูเป็นคนจ่าย
ทำไมมันเป็นตรงข้ามกันล่ะคือมันแต่ละอย่างคือคำพูดเขามันไม่ตรงเลยสักอย่างเดียวอะ

แล้วมูลเหตุมันคืออะไร ที่ในโบ้ถึงแบบโอ้โหแค้นถึงขนาดแบบ ไปยิง ครอบครัวของทางฝั่งชมพู่ก็เสียชีวิตไปสี่ศพ ค่ะ
ทางรจนาลูกสาวของในโบ้นะครับเชื่อว่าชนวนเหตุ
น่าจะมาจากการที่พ่อเธอเนี่ยแค้นใจมาก
ชมพู่หลอกให้รักแล้วก็ทิ้งไปมีคนอื่น
แล้วก็ถูกหลอกเอาเงินไปด้วย
พ่อเธอเองก็ยิงตัวตายไป
คำถามก็คือว่าจากนี้ไปเนี่ยเธอจะไปร่วมงานศพของเด็กสองคนบ้างไหม

ที่พ่อเธอยิงเขาตายเนี่ยเด็กเขาไม่รู้เรื่องหรอกใช่ไหมล่ะ
ลูกสาวของในโบ้บอกว่าคงไม่มีโอกาสได้ไป
แม้ว่าเด็กทั้งสองคนเนี่ยจะถือว่ามีศักดิ์เป็นหลาน
แต่เชื่อว่าถ้าไปเนี่ยมันจะวุ่นวายแน่ถ้าไปที่วัด
แล้วก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องชมพู่ก็ไม่เคยให้เด็กทั้งคู่เนี่ย
มาเจอกับฝั่งครอบครัวของเธออยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นไหนก็ไหนต่างคนต่างอยู่ไปเลยดีกว่า

อันนี้เป็นเรื่องของรจนาแล้วก็ความสัมพันธ์นะคะ
ที่รจนาเนี่ยเป็นลูกสาวของหมวย
ซึ่งเกิดกับเมียคนแรกของโบ้
ทีนี้มีอีกคนนึงที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้
เกี่ยวกับความสัมพันธ์โอละเวงแบบนี้
นั่นก็คือลูกชายของก้าว
แต่อย่าสับสนนะคะเพราะลูกชายของเก้าคนนี้

โตแล้วเกิดกับภรรยาอีกคนนึง
ซึ่งคุณผู้ชมเขาชื่อไนเติ้ลค่ะ
ในเติ้ลบอกแบบนี้เปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ผมขอพูดบ้างเถอะเกี่ยวกับเรื่องของชมพู่
ผมอยากจะบอกว่าที่ชีวิตของผมต้องพัง
ครอบครัวผมพังและพ่อกับแม่ผมต้องเลิกกัน
ก็เพราะชมพู่นี่แหละเป็นต้นเหตุ
โดยทางด้านของไนเติ้ลเล่าแบบนี้
ตอนนั้นเนี่ยทางด้านของพ่อผมที่ชื่อในก้าวกับแม่ผมก็ยังรักกันดี
จนกระทั่งชมพู่เริ่มเข้ามาตีสนิทและเข้ามาในชีวิตของพ่อผมก็คือในก้าว
แล้วพยายามจะแสดงตนเป็นเมียอีกคนนึงของพ่อ
สุดท้ายทำให้แม่กับพ่อผมต้องหย่ากัน
จนกระทั่งพ่อเนี่ยไปอยู่กับชมพู่แล้วก็มีลูกด้วยกันสองคน
ซึ่งลูกสองคนที่เกิดเนี่ยกับก้าวกับชมพู่
ก็คือน้องสองคนที่เสียชีวิตนะคะคุณผู้ชมคือน้องอ่างเป่ากับ
เพราะเป็นการรับผิดแทนชมพู่ในคดียาเสพติด
ข่าวเราแบบนี้ ยี่สิบห้าปีที่ก้าวติดคุกอยู่เนี่ยนะ ค่ะแล้วบอกว่า
จริงแล้วคนที่ควรจะถูกจับควรจะเป็นชมพู่เพราะหมายจับก็
เป็นชื่อชมพู่แต่พ่อเนี่ยขอรับแทนนั่นก็คือก้าวเพราะไม่อยาก
ชมพู่ติดคุกเพราะตอนนั้นทั้งตัวน้องอ่างเปล่าและปกป้องเอง
ยังเล็กอยู่ พ่อรับโทษติดคุกเข้าไปไม่ถึงสิบวันนี่เป็นข้อ
มูลตรงกันกับรจนานะคะบอกว่าชมพู่ก็หันไปคบกับในโบ้ซึ่งเป็น
สามีหลานสาวของพ่อ ตอนเข้าไปเยี่ยมพ่อที่เรือนจำเนี่ยกะว่าจะ
ปิดเรื่องนะเรื่องของน้องสองคนโอเคน้องเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
แต่น้องก็เป็นพ่อเดียวกันกับผลทั้งน้องอ่างเปากับปกป้องแต่
พ่อพูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวจะพ้นโทษออกมาแล้วนะคงจะได้ไปใช้
ชีวิตครอบครัวกันสี่คนพ่อแม่ลูกเพราะพ่อพูดถึงตัวพ่อเอง
แล้วก็น้องชายอีกสองคนแล้วก็ตัวผมว่าจะได้ออกมาอยู่กับลูก
แล้ว ผมเนี่ยพูดอะไรไม่ออกกอดพ่อแล้วร้องไห้แล้วฟังพ่อพูด
เพราะมีลูกสองคนแล้วก็ เรื่องมันมาจาก ตอนแรกมันมีสารมี
หมายเข้ามา หมายจับชมพู่เนี่ยแหละ หมายจับคดียา ตำรวจชุด
นั้น เป็นพยานได้ตำรวจชุดนั้นรู้กันหมดว่าเป็นเป็นหมายชม
ก็เข้ามาแต่พ่อผมเป็นคนรับแทนเพราะมีลูกสองคน
แล้วก็ไอ้คนเล็กยังเด็กแต่ตำรวจก็ถามคิดดีนะเพราะเขารู้
ผู้หญิงคนนี้เป็นแบบไหนไงพังครับพังหลายครอบครัว ครับ
ทำลายครับทำลายผมไม่ได้เข้าข้างไม่ได้จะมาเข้าข้างแรมโบ้หรือใครนะ

ผมจะพูดว่านี่แหละสองคนนี้ทำร้ายครอบครัวผม
อยากให้คนเขารับรู้ให้มันถูกต้อง
สิ่งที่มันเป็นวันนี้ไป
ไปเขาก็แบบพูดถึง
พูดถึงว่าเราจะออกไปแล้วเราอยู่ด้วยกันนะ
พูดไม่ออกครับกอดร้องไห้กันอย่างเดียว ชมพู่นี่บอกว่าในโบ้นี่เคยเอาปืนขู่เธอด้วยนะ หลังจากเลิกกันไปแล้ว เพื่อจะเอาตัวเธอเนี่ย ขึ้นรถใช่ค่ะ
ไปขึ้นคอนโดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะฮะ หรือคอนโดที่ซื้อเนี่ยซื้อร่วมกันนะ คือพยายามจะตามง้อขอคืนดี ได้เงินประกันโค
วิดมานะตอนนั้นนะโบ้ได้มาเป็นเงินที่ซื้อร่วมกันแต่เธอให้ใช้ชื่อโบ้ ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา ได้คุยกับ ค่ะ
เพื่อนสนิทของโบ้ ก็เป็นคนก่อเหตุนั่นแหละซึ่งยิงตัวตายไปแล้วนะครับสำหรับโบ้
แต่คนนี้เนี่ยนะฮะสมมุติว่าชื่อโอ๊ตก็แล้วกันนะ
คือเขาบอกเขาฟังคำสัมภาษณ์ของชมพู่

เขาก็อยากจะชี้แจงแทนเพื่อนเขาหน่อย

เมื่อกลางเดือนกรกฎาคมหลังจากที่เลิกกันไปแล้วเนี่ย
โบ้เนี่ยไปดักเอาปืนจี้บังคับ

เป็นช่วงเย็นชมพู่เนี่ยมาเคาะห้องของโอ๊ตก่อน

เขาบอกวันนั้นเนี่ยไปกินข้าวกันอย่างนี้เนี่ย

แล้วชวนไปกินข้าวด้วยกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความชื่นมื้นสนุกสนาน

มีการป้อนข้าวกันให้กินด้วย

ไม่เหมือนแบบเลิกกันไปสองเดือนกว่า
ไม่มีทีท่าจะทะเลาะอะไรกันเลย
เขายังถ่ายรูปเก็บไว้เนี่ยเห็นไหม โอ้โหเหมือนกับเพิ่งรักกันแรกเลย

เลยเหมือนกับซูสวีทกันน่าดูอะ คือตอนนั้นที่เขาบอกว่าพี่โก้ไปดักรอเขาเนี่ยอันนี้ก็ไม่จริงเหมือนกัน อันนี้ผมไม่รู้ผมอยู่ในห้องอะ ผมอยู่แล้วเขาไปเรียกผมที่ห้อง

ปกติ ไม่ได้ชงฉุด

เขาสองคนนะ จงจีบกันปกติเหมือนคนรักกันใหม่ๆเลย

ไม่โอ้โหหนุ่งหนิงเหมือนคนรักกันอะ
นี่แหละฮะโอ๊ตเลยบอกว่าเพราะฉะนั้นชมพู่จะมาบอกได้ยังไงว่า
วันนั้นโบ้เนี่ยเอาปืนขู่บังคับพาชมพู่ขึ้นห้อง
ส่วนคอนโดเนี่ยที่ชมพู่บอก ออกเงินซื้อด้วยกันช่วยกันซื้อเนี่ย
แต่ให้ใช้เป็นชื่อของโบ้เนี่ยโอ๊ตบอกไม่จริงเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าโบ้เนี่ยเคยบอกกับเขาว่าโบ้เป็นคนซื้อเอง
เนื่องจากทำประกันเอาไว้เป็นประกันโควิด
แล้วช่วงโควิดเนี่ยก็ติดโควิดได้เงินมาห้าแสน
ก็นำเงินก้อนดังกล่าวเนี่ยมาซื้อคอนโดสิ่งที่ชมพู่พยายามกล่าวหาโบ้เนี่ย
ว่ามีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ก็ขอชี้แจงแทนเพื่อนเขาหน่อย
โอ๊ตบอกมันเป็นเรื่องเก่าเมื่อสิบปีก่อนโบ้เนี่ยเคยรับโทษติดคุกไปแล้ว
โทษออกมาไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเลย โดยโบ้เป็นคนขยันมาก
นอกจากขี่วินแล้วยังรับจ้างขี่รถส่งของแต่ละวันโบ้หาเงินได้ไม่ต่ำกว่า
หลักพันบาทไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ ชมพู่นั่นแหละมาขอเงินโบ้ตลอด
โบ้ให้ตลอดเหมือนกันเพราะว่าเขารักของเขามากที่สำคัญเนี่ย
โบ้เคยเล่าให้เขาฟังเล่าให้โอ๊ตฟังนะฮะบอกว่าก่อนหน้านี้ชมพู่เนี่ย
มีหนี้อยู่ก้อนหนึ่งแต่ไม่ได้บอกจำนวนโบ้บอกว่าเอาเงินไปใช้หนี้ให้
ก็เลยอยากให้ชมพู่ออกมาพูดความจริงเพราะเท่าที่ฟังชมพู่ให้สัมภาษณ์

ความเลยที่มันพูดหมดเลย
ว่าพี่ขายยากู้เงินโอ้โหมันผิดเลยมีแต่ของมันเนี่ยแหละโกงเขาโกงชาวบ้านเขา เราขัดใจในเรื่องไหนมากที่สุดที่ในมุมที่เขาพูดเมื่อวาน โอ้โหขัดใจทุกเรื่องที่เขาพูดอะ อยากจะพูดอะไรหรืออยากจะให้ชมพู่เนี่ยเขาทำยังไงหลังจากนี้หรืออยากจะบอกอะไรกับเขา ให้เขาพูดความจริง
ยวพอไอ้ที่เขา ออกสื่อไปอะ ให้เขารู้สึกหน่อย ให้พูดเขาก็คิดให้เขาคิดหน่อย คือเรากำลังจะพยายามสื่อสารว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดมันก็เกิดจากตัวเขา ใช่ใช่
โบ้เองเนี่ยก็ตายไปแล้วใช่ไหมฮะแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรยังไง
ขึ้นก็แล้วแต่เนี่ย คือก็ไม่ควรจะไปยิงเขาตายสี่ศพอย่างนี้ใช่ไหมโดยเฉพาะเด็กอีกสองคนใช่ไหมฮะรอการสรุปคดีต่อไป